ลงไปดูคดีที่จังหวัดพัทธลุงกันบ้างเมื่อขาใหญ่เมืองพัทธลุง
อย่างป๋าเกียรติควรถบเนี่ยนะคะเป็นขายใหญ่เมืองพัทธลุง
เขาโดนยิงระหว่างที่กลับจากสถานบันเทิงจะกลับบ้าน
แต่ทีนี้คนสนิทก็บอกเหมือนกันว่าตัวป๋าเกียรติเนี่ยนะคะ
มีคู่อริเยอะมากหลายตำบลในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
แต่ทีนี้ปรากฏว่าต้นสายปลายเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเที่ยวสถานบันเทิงจะกลับบ้านสุดท้ายโดนรถมาประกบยิงแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.เมืองพัทลุงค่ะ
เรื่องนี้ภายหลังจากตำรวจได้รับแจ้งก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
ส่วนนี้คือสภาพอาการบาดเจ็บของป๋าเกียรติควรถบนะคะ
หรือว่านายสมเกียจหนูบูลวัยสามสิบห้าปีเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะคุณผู้ชม
อยู่บริเวณถนนสายเอเชียในพื้นที่ตำบลปางหมู่อำเภอเมืองพัทธลุง
ทีนี้พอตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปถึงก็มีการปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
อย่างที่ชมพู่บอกว่าที่เรียกว่าป๋าเกียรติควรถบเนี่ย
คือเป็นฉายาเขาวัยรุ่นคนในชุมชนหมู่บ้าน
หรือว่าแม้กระทั่งคนที่จังหวัดพัทธลุงเอง
ก็จะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างดี
เป็นขาใหญ่เป็นเหมือนขาใหญ่ของกลุ่มวัยรุ่นหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้นป๋าเกียรติเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกยิงบริเวณแก้มด้านขวาแก้มซ้าย
แล้วก็ชายโครงขวากระสุนฝังใน
แล้วก็บริเวณข้อเท้าด้านขวาเนี่ย
โดนยิงรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสามจุดด้วยกัน
นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ
ส่วนรถยนต์ที่ใช้แบบโอ้โหเหมือนกับขับกลับบ้านเนี่ย

สภาพก็มีรอยยิงพลุนรอบคันเลยนะคะ
แล้วบนรถเนี่ยวันเกิดเหตุตัวนายสมเกียรติไม่ได้มาคนเดียว
มีนายเต้วัยสิบแปดปีเพื่อนรุ่นน้องนั่งรถมาด้วย
แต่นายเต้รอดปลอดภัยไม่โดนคมกระสุนนะคะ
ส่วนตัวรถเนี่ยตำรวจก็มีการแบบอายัดไว้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวคงนำไปตรวจหาหลักฐานกันต่อไปอะค่ะ
เบื้องต้นพบหัวกระสุนในที่เกิดเหตุเป็นกระสุนเก้ามมจำนวนสามหัวด้วยกัน

ทีนี้จากการสอบถามตัวนายเต้คนที่รอดชีวิตไม่โดนยิง
นายเต้บอกว่าวันเกิดเหตุอะผมกับนายสมเกียจอะค่ะ

แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครในผับในบาร์นะ
จังหวะที่มีการขับรถกลับบ้านเนี่ย
ปรากฏว่าเหมือนกับเอ๊ะไปเจอชายแปลกหน้า

แต่งกายด้วยเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีน
เดินเข้ามาหาเรื่องในธรรมนองที่ถามประมาณว่า

แต่ว่านายสมเกียจแล้วก็ตัวเขาเองในเต้เนี่ย

แล้วจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้งปั้งปั้งสามถึงสี่นัด
สุดท้ายมองมาดูอีกทีนายสมเกียจก็โดนยิงไปแล้วนะคะ
ลองฟังเสียงนายเต้หน่อยค่ะ ขึ้นรถปุ๊บเนี่ยจะมีคนแรงขึ้นมาตรงๆไหมหรือว่าแกเบียดเป็นคนแรง
อนุคนที่โยกข้างนอกรถ ฟัง ฟังนอกรถเล่งว่าเอา ยิงขึ้นมาถูกต้องไหมซึ่งพอได้แล้วพอเราปุ๊บ พอแกตะเวลกลับรถมาแล้วก็ฟังตรงนู้นยิงมาเลยถูกต้องไหม ยิงอะไร
มานานไหม แกตกยิงเลย อ๋อคือคือ

หลังจากนี้ก็คงจะมีการสอบปากคำพยานและคนใกล้ชิดอีกครั้ง
คาดว่าปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องปัญหาส่วนตัว
เพราะว่านายสมเกียจเนี่ยคือเหมือนกับคู่อริเยอะ
แล้วก็มักจะเป็นหัวโจกของกลุ่มวัยรุ่นที่คอยไกล่เกลี่ย
เวลากลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่มีปัญหากัน
ตัวนายสมเกียจก็จะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย

อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีต่อไปค่ะ